วัตถุดิบที่นำมาใช้ในการทำหนังใหญ่จะนิยมใช้หนังวัวเพราะมีความบางความโปร่งใส เรียกว่าเป็นหนังแก้วซึ่งผ่านกรรมวิธีทำให้หนังบางแล้วลงกาวตากแห้งก่อนนำไปแกะสลักเป็นหนังกาวตากแห้งที่สามารถสร้างตัวหนังได้ทุกประเภท
ยกเว้นหนังเจ้าหรือหนังครู ที่มีหนังรูปพระฤาษี พระอิศวรและพระนารายณ์ช่างโบราณมีความเชื่อว่าจะต้องใช้หนังเสือหรือหนังหมีเพื่อเพิ่มความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ให้กับหนังเจ้าหรือหนังครูซึ่งจะกราบไหว้บูชาในตอนเริ่มต้นการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน